สัปดาห์นี้พบกับเศรษฐีป้ายแดงหน้าใหม่
นักร้องดังซุปตาระดับตำนานติ๊กชีโร่
กับบทบาทใหม่เจ้าของธุรกิจ

เนี่ย สักกี่รอบครับ สักสามสี่รอบครับ

ที่งานนี้พี่ติ๊กลงทุนลงมือทำเอง
ที่ขายดิบขายดีจนมียอดขายหลักล้าน
ระดับตำนานที่เปลี่ยนอาหารระดับเหลา

ที่จับต้องได้ในราคาหลักสิบ
กับร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่ง
ต้นตำรับโดยคุณพิมพร
ที่วันนี้จะมาแชร์สูตรเด็ดข้าวผัดปูเมนูเรื่องชื่อแบบไม่มีกั๊ก
พร้อมเส้นทางความสำเร็จที่ทำให้ร้านโด่งดังจนถึงทุกวันนี้
ขายได้กี่กล่องได้ ครับ วันละหกพันกล่อง

ละแสนแปด เออ ไม่ขอขอท่าโรยเออ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้เจอผมคนเดียวอย่าเพิ่งตกใจนะ
เฮีป้องและน้องใบตองเขาไปตามล่าหาเศรษฐีป้ายแดงอีกที่หนึ่ง
ส่วนตรงนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ผมจะพาไปเจอกับซุปตาเศรษฐีป้ายแดง
เขาบอกว่ารวยรวยรวย

เดือนเดือนหนึ่งสร้างรายได้เป็นล้านได้เลย
ปลาสลิด ปลาสลิด ปลาสลิด
คุณได้ยินไหม
ใช่หรือเปล่านะเราตามไปหาเขาเลยดีกว่าครับ
ปลาสลิดปลาสลิด

พี่อาร์ม โอ้ ดีใจ จัง เลย พี่ติ๊กพี่ ติ๊กชีโร่
พี่ติ๊กครับครับหันมาทำธุรกิจปลาสลิดแบบนี้ได้นานหรือยัง
โอ้จะเป็นปีแล้วครับผม

เห็นบอกว่าก็ไม่ได้ทำคนเดียวด้วย

อ๋อเหรอนะหลบฝนไปคุยข้างในกันดีกว่า
ปลาสลิด ปลาสลิด
ร้องเรียนแบบเศรษฐีป้ายแดงอย่างพี่ติ๊กสักหน่อยครับ
จริงแล้วพี่ติ๊กเองเขาเป็นลูกครึ่งโคราชขอนแก่นสมุทรปราการนะคุณผู้ชม
และด้วยความที่เป็นคนพื้นที่เลยอยากจะอนุรักษ์และรักษาเอกลักษณ์ให้ปลาสลิดอยู่คู่กับจังหวัดสมุทรปราการ
ธุรกิจรักสลิดก็เลยเกิดขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ซึ่งธุรกิจนี้พี่ติ๊กเขาไม่ได้ขับเคลื่อนเพียงแค่คนเดียวนะ
ยังมีรุ่นน้องที่เซียนเรื่องปลาสลิดอย่างคุณบอลมาจับมือร่วมด้วย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณบอลกันเลยครับ เอ๊ะ
เห็นบอกว่าคุณบอลเคยทำเกี่ยวกับธนาคารอะไรอย่างนี้เหรอ?

ก่อนหน้าที่จะมาทำปลาสลิดทำงานอยู่ธนาคาร

ก็พอดีรู้จักรุ่นน้องคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นกูรูปลาสลิด
ก็ทำให้มีการชวนกันหุ้นกันมาทำปลาสลิด

โดนโกงไม่มีปลาจริงในห้องเย็น
คุณบอลโดนโกงไปเนี่ยเราเราเสียหายไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็เยอะครับเกือบสองล้านได้
แล้วคิดไงถึงยังต้องสู้ต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็รู้สึกผูกพันแล้วก็รัก
พอหลังจากนั้นผมก็เริ่มศึกษาด้วยตัวเอง
ลงพื้นที่พบเกษตรกรปลาบ่อไหนบอกว่าอร่อย

บ่อนี้ที่ทำที่นี่ปัจจุบันนี้

เราก็ต้องการความสำเร็จใช่ไหมครับ สิ่ง ใช่ครับ
ที่เขามีอยู่ก็คือเขาเรียกว่าปลาสลิดที่มันเยี่ยมยอดที่สุด
มันเหมือนเป็นการอนุรักษ์ปลาสลิดที่บางบ่อด้วย

แต่ความรักในปลาสลิดของทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เพราะเป้าหมายเดียวกันของทั้งคู่ก็คือ
การนำเสนอของดีประจำจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองล่ะครับ
แต่สงสัยจริงว่าทำไมปลาสลิดต้องเป็นที่บางบ่อเท่านั้นล่ะครับพี่ติ๊ก
บางบ่อเนี่ยเป็นเป็นแหล่งที่ผลิตปลาสลิดได้ดีที่สุดนะครับ
เพราะว่ามันมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็ผืนดินแถวนี้นะครับ
ก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลนของเขานะครับ

ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย

สลิดที่นี่ได้รับรางวัลชนะเลิศ

ปลาสลิดหน้าตามันเป็นยังไงครับ

ไม่เคยเห็นหัวมันเลย
คืออยู่ในน้ำมันก็ไม่มีหัวเหรอหรือยังไง

แต่ว่าในกรรมวิธีขั้นตอนการผลิตเนี่ย

ตัดหัวขอดเก็ดตัดหัวควักไส้ออก
ถ้ามันมีไส้มีหัว

ในกรรมวิธีการผลิตนะครับขั้นตอนการฝัดเกลือเนี่ยอ่า
ถ้าเราตัดหัวแล้วเนี่ยเกลือเนี่ยมันจะซึมเข้าไปทั่วถึงเนื้อปลาทั้งหมด
คุณบอลพูดมาเรื่องของการฝัดเกลือ
เฮ้ยผมงงปกติเคยเจอแต่ฝัดข้าว
ฝัดเกลือนี่เป็นกรรมวิธีโบราณแต่ล่ำแต่ไรเลยของจังหวัดสมุทรปราการ

เทคนิคเฉพาะของที่นี่เลยจังหวัดอื่นไม่มีการทำกันแบบนี้เลย
อยากรู้ว่าการฝัดเกลือเขาทำยังไง

เอาพี่ติ๊กไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว

ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ว่าจะเชี่ยวชาญขนาดไหน
เขาเรียกว่า ทุกส่วนมันมีส่วนสำคัญทั้งสิ้น

นี่ทำอย่างนี้โอ้ เนี่ยครับต้องทำให้ให้เกลือมันมันเข้าถึงตัวปลานะครับ
จริงต้องใช้คนที่มีความชำนาญมากเลยครับ

เฮ้ย ลีลาไม่ธรรมดา
เชิญ ขออนุญาตนะครับ

ส้มความ เออเออ โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหเจ๋งอะทุกคนเชียร์เยอะโอ้ย

ฝัดเก่งเหมือนเคยทำมานานเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งวิธีการฝัดเกลือแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
มเป็นวิธีโบร่ำโบราณที่ทำให้ปลาได้ความเค็มแบบพอดี
พอดีแถมยังเป็นการถนอมความสดอีกด้วยล่ะครับ
โดยเนื้อปลาจะไม่บวมน้ำเหมือนการดองน้ำเกลือ
แช่น้ำแข็งทำให้ทอดและจะหอมกรอบเนื้อไม่ยุ่ยนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีที่ไหนฝัดเกลือแบบนี้แล้วล่ะครับ
เพราะมันทำยากและเสียเวลามากมีแต่ที่รักสลิดเท่านั้นแหละครับ
แต่อยากรู้พอฝัดเกลือเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับพี่ติ๊ก

ไปหมักเหรอครับใช่ครับหมักกี่วันครับ

ก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปตาก
กว่าจะมาเป็นปลาสลิดที่ซีนใส่กล่องขายได้

ในขั้นตอนการทำก็ตกประมาณสี่วันแล้ว
หลังจากนั้นเสร็จเราก็เอาไปที่โรงงานของเรา
แล้วก็ต้องเอาไปแช่จนแข็งเลยอะ
ถึงจะส่งถึงมือลูกค้าได้อีกสองวัน
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะแบบรับประทานปลาสลิดรักสลิดของเรานะฮะ
ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคน
ลูกค้าของเราได้ปลาที่มีคุณภาพดีเท่านั้น
ปลาสลิดหอมของรักสลิดที่นี่นะครับ
เขามีให้เลือกถึงสองแบบด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดแดดเดียวที่เนื้อปลายังไม่แห้งมากทอดแล้วจะเนื้อนุ่มฟูเค็มกำลังดีอร่อยเป็นที่สุดและปลาสลิดสองแดดที่เนื้อปลาจะแห้งกว่าแดด
เพราะตากแดดนานกว่าทอดออกมาแล้วจะกรอบกรอบ
มีกลิ่นหอมฟุ้งเป็นเอกลักษณ์
และก็ไม่ใช่มีแค่สองอย่างนี้นะครับ
ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติ๊กพี่พี่หยิบอะไรมาอีก
น้ำพริกครับน้ำพริกปลาสลิด
เนื้อจะทำมาจากปลาสลิดหอมสองแดดครับ
ซึ่งซึ่งราคาสูงมากไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน
นี่กำลังจะบอกเลยถ้าดูดีซูมเข้ามาใกล้คุณจะเห็น
เพราะว่ากินแล้วมันเผ็ดแล้วมันอร่อย
นอกจากนี้ เออนี่ยังมีทอดกรอบด้วยนะครับ
อันนี้นะครับเป็นพิเศษมากเพราะว่ามันจะเป็น
ปลาสลิดแร่เนื้อแล้วก็ทอดกรอบ
มีหลายคนติดใจมากหลายคนก็เอาไปพัฒนา
เป็นตัวตั้งในการทำอะไรอย่างหนึ่ง
เช่นยำนะแกงทำอะไรนะ
แกงเหลืองแกงส้มแกง ต้มข่าปลาสลิด ต้มข่าปลาสลิด
อ๋อคือทำตัวต้มออกมาให้เรียบร้อยแล้วแค่ใส่นี่ลงไปเท่านั้นเอง
นี่มันง่ายมากต้องลองชิมเลยครับ
เนื้อปลาเนี่ยฟูนุ่มจนตักชิมไม่หยุดแบบนี้นี่แหละครับ
สงสัยจะติดใจ หยุดชิมแล้วบอกหน่อยได้ไหมครับว่า
รสชาติปลาเป็นยังไง
ปลาสลิดที่ทานเข้าไปเมื่อสักครู่แน่นอนมีความเค็มของมันอยู่
แต่มันไม่ใช่ว่าเค็มปีหรือว่าอะไรยังไงมันเป็นเค็มแบบเค็มนวลครับ
กลิ่นดีใช่ครับทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มร้อนร้อนร้อนเฮ้ยจริงจริงอร่อยติดใจผมเข้าใจแล้ว
ถ้าจะให้อร่อยมากขึ้นก็ต้องไปกินข้าวสวยของบ้านคนอื่นดูด้วยนะ

อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือแพ็กเกจกล่องใส่ปลาสลิดนี่แหละครับคุณผู้ชม

เป็นผู้ออกแบบดีไซน์ตัวกล่องให้มีความสวยงามแบบนี้
ในลายเส้นนั้นเนี่ยหากสังเกตดีๆจะมีรูปดอกดาวเรืองและมีต้นโพทะเล

แต่เวลาที่เราจะซื้อข้าวของกลับมา

เขาตั้งใจมากที่จะให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเรา
โอ้โหพอได้ไอเดียของพี่ติ๊กมาร่วมด้วยแล้วเนี่ย

ตั้งแต่ได้พี่ติ๊กมามาร่วมกันเนี่ยนะครับ
ยอดขายเนี่ยขึ้นตลอดเลย
หลายพันโลครับเกินห้าพันโลขึ้นไป
เดือนเดือนหนึ่งก็ยอดขายเกือบหลักล้าน
เห็นบอกว่าไปส่งเองเลยด้วย
ไม่ได้ไปส่งธรรมดานะ

พวกเราก็จะมีกลุ่มที่เป็นเพื่อนฝูงพี่น้องนะฮะที่แบบว่า
อบขี่มอเตอร์ไซค์กันนะอย่างอย่างที่สมุทรปราการนี่ผมก็ไปบางทีบางบ่อบางทีบางทีก็นู่นน่ะนนทบุรีก็ไป

อย่าไปอย่าไปขับรถไปวงเบียดเขานะ

ส่งปลาสลิดไปให้ถึงมือลูกค้า

ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมออเดอร์ถึงปัง
ลูกค้าถึงได้สั่งเข้ามาถล่มทลายแบบนี้
ว่าแต่มีคนในวงการบันเทิงมาเป็นลูกค้าประจำของรักสลิดบ้างไหมล่ะครับ

แล้วก็จะมีหอยเสนาหอย

มีเพื่อนที่อยู่ในวงการเยอะแยะมากมายครับ

กินกินกินกินกินกิน

อยากให้พี่ติ๊ก confirm หน่อยได้ไหมล่ะครับว่า
น้องจ๊ะเขาคือลูกค้าตัวจริงเสียงจริง
ว่าแล้วพี่ติ๊กก็โฟนอินกันสดกลางรายการกันไปเลยล่ะครับ
จ๋า จ๋า จะถามว่าพี่แซวจ๊ะบอกว่าจ๊ะแบบโหอร่อยมากชอบกินมากๆเลย
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากและอร่อยจริงด้วย อันนี้อร่อยจริงด้วยนะของพี่ติ๊กเนี่ยซื้อเลยพี่คือเชียร์เลยของพี่ติ๊กกับปลาสลิดอะ เหรอ เนี่ยเห็นป่ะ พี่

กันตอนแรกเนี่ยที่เราทานอะเออด้วยความ

เอง จริง ๆ เลยนะพี่เหมือนโดนป้ายยาค่ะพี่ เหมือนโดนป้ายยา

คุณจ๊ะคุณจ๊ะตอนที่เรามาอุดหนุนพี่ติ๊กอะ
บอกได้ไหมว่าซื้อไปเยอะสุดกี่โลอะไรยังไง

จานนี้เธอนี่สุดยอดจริง

ยืนยัน confirm คือ

แม่เชื่อแล้วล่ะครับว่า
น้องจ๊ะคือลูกค้าตัวจริงเสียงจริงสั่งจริงอร่อยจริง
จนต้องสั่งซ้ำกันจริง

อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของรักสลิดกันล่ะครับ
อันดับแรกเลยคือความซื่อสัตว์
ธุรกิจใดนะครับที่มีความซื่อสัตว์แล้ว
ผมคิดว่าไปได้ไกล แล้วก็ความจริงใจ ความใส่ใจ เรียกได้ว่าเป็นเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดครับ อืม
พี่ติ๊กพี่บอลครับผมขอล่ะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้กับแฟนรายการบ้างครับ
วันนี้ให้พิเศษเลยครับรสกระหน่ำ ปลาสลิดแดดเดียว
จาก สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโล เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า
ปลาสลิดหอมสองแดดจากเจ็ดร้อยห้าสิบครับเหลือโลละหกร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห แล้วตัวนี้ปลาแร่ ปลาแร่ครับจากสามร้อยสามสิบบาทเหลือสองร้อยแปดสิบบาท
โอ้โห แล้วก็มีน้ำพริกปลาสลิด นี่นี่นี่ ใช่ร้อยแปดสิบวันนี้ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น

ชุดทดลองชิมจะเป็นแดดเดียว ครับ แพ็คครึ่งโล ครับ จากปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท เราขายราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณพี่บอลมากนะครับ
คุณผู้ชมลองซื้อกันไปจะไปทำกินก็ได้ทำขายก็ร่ำรวย
แต่ถ้าจะเอาไปทำขายแล้วก็คุณต้องหาทำเลดีนะเขาว่ากันว่าทำเลที่ดีก็คือทำเลท้องมังกร
ถ้าคุณอยากร่ำรวยไปรู้จักกับตำแหน่งท้องมังกรพร้อมกันเลยกับสินแสชัย
ตลาดถนอมมิตร แปดสิบแปด แหล่งค้าขายขนาดใหญ่ของผู้คนย่านรามอินทราวัชรพล
ทำให้วันนี้สินแสชัยจึงมองหาตัวอย่างร้านที่ทำเลดีคู่ควรแก่การค้าขายในตลาด
เพื่อใครที่กำลังคิดอยากจะเปิดร้านจะได้เฮงปังรวยไปด้วยกันครับ
ร้านนี้ เป็นพลังฮวงจุ้ยแห่งเศรษฐีป้ายแดงอย่างแท้จริง
ร้านผักเมืองหนาวที่ขายผักปลอดสารพิษร้านนี้นั่นแหละครับตามสินแสไปกันเลยครับคุณผู้ชมเพื่อจะได้เคล็ดลับพารวย

ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือร้านคุณกิฟต์ ผักเมืองหนาวเนี่ยเป็นพลังฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง
ห่วงจุ้ยที่ถูกต้องแสดงว่าต้องค้าขายดีตามไปด้วย
ส่งเสริมให้ร่ำรวยยังไงล่ะครับสินแส

พลังฮวงจุ้ยตกท้องมังกรพอดีพลังเยอะมาก
และดีมากด้วยพลังฮวงจุ้ยอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะสินแส
ร้านตั้งอยู่ท้องมังกรมันคืออะไรยังไงล่ะครับ
พลังฮวงจุ้ย ที่อยู่ในทำเลท้องมังกรเนี่ยนะครับซึ่งมันเหมาะสมหนึ่งขายผักขายอาหารไม่ใช่ค้าส่งนะ
ถ้าค้าส่งต้องไปอยู่หัวมังกรแต่เราอยู่ท้องมังกรค้าในลักษณะอย่างเช่นนะครับ
ค้าปลีกจะดีกว่าเราจัดผักมาขายในลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะ
การกำไรกำผลกำไรมันจะดีกว่าในส่วนหัวมังกรอะ
เช่นค้าของหนักๆค้าของส่งค้าขายที่
ซื้อมาขายไปอย่างรวดเร็วเลยเช่นยกกุลุตกุลุต
จะดีมากเป็นเพราะว่ามันเป็นพลังที่เคลื่อนไหวเร็ว
เหมือนปากมังกรนะครับที่กลืนลงไปในท้อง
เพื่ออะไรเพื่อเก็บกักท้องมังกร หัวมังกรมันมีแตกต่างกันข้อตรงนี้เพราะนั้นท้องมังกรกินเรื่อยๆแต่กินเหมือนน้ำซึมบ่อทรายกินลึกนะครับ
ย่อมดีกว่าหัวมังกรบางอย่างนะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือตำแหน่งของท้องมังกรในตลาด
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ
ง่ายเลยก็คือตรงกลางตลาดนั่นแหละครับคือตำแหน่งของท้องมังกร
ซึ่งจุดนี้จะเปรียบเหมือนความอุดมสมบูรณ์เป็นที่กักเก็บของพลังมังกรหรือกักเก็บทรัพย์นั่นเอง
โดยจะนำความรุ่งเรืองและโชคลาภให้กับคนที่อยู่ตรงนั้น
และตำแหน่งนี้ครับควรที่จะค้าปีกหรือขายสินค้าทั่วไป
ได้ยินแบบนี้แล้วใครคิดจะทำการค้าขาย
รีบไปจับจองพื้นที่กันได้เลยล่ะครับ
ว่าแต่แล้วถ้าคุณผู้ชมเลือกไม่ได้
มีอะไรที่จะช่วยส่งเสริมการค้าขาย
ให้เจริญรุ่งเรืองไหมล่ะครับสินแส

การกระตุ้นแต่ละทิศแต่ละปี

ในปีนี้ทิศตะวันตกเนี่ย นะเขาก็จะมีนะครับ
พัดลมที่เป่าให้พลังชี่มันเคลื่อนไหวอยู่
ซึ่งมันสอดคล้องกับในปีนี้นะครับหรือปีหน้า
นะว่าพลังชี่อบอวนนะความเย็นอบอวนเพราะนั้นคนก็อยากจะเข้ามา
ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนำพัดลมไปติดตั้งทางทิศตะวันตกกันด้วยนะครับ
เพราะในปีสองปีนี้ทิศตะวันตกถือเป็นทิศแห่งการค้า
เมื่อมีวัตถุมาเคลื่อนไหวก็ถือเป็นการกระตุ้น
ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีนั่นเอง
ว่าแต่มีตัวช่วยอื่นอีกไหมล่ะครับสินแส
แล้วก็มีไฟสีขาวไฟสีขาวตรงนู้นไฟสีขาวนี้
ซึ่งเป็นดาวแปดพลังชี่ชอบในปีนี้
เพราะฉะนั้นไฟมีผลหน้าร้านต้องสว่าง
ค้าขายต้องเห็นชัดสินค้าที่เรามองต้องเห็นชัด
ก็จะเกิดการทำค้าขายที่ดีได้
รีบไปซื้อหลอดไฟมาติดตั้งหน้าร้าน
ให้ส่องสว่างกันให้ไวเลยนะครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวยเชื่อผมครับ

ทั้งสองท่านพี่ติ๊กเตรียมไฟส่วนพี่บอลเตรียมพัดลมเอาไว้เลย
แต่อย่าลืมนะพี่ติ๊กเอาไปไว้ที่หน้าร้าน
มันจะช่วยเสริมสิริมงคลเสริมให้ร้านเราดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับ
เฮีป้องและน้องใบตองบุกไปถึงร้านข้าวผัดในตำนาน
อย่างร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งบายคุณพิมพร
เขาว่ากันว่าร้านของเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากข้าวผัดเนี่ยแหละฮะ

ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งต้นตำรับคุณพิมพร
ร้านข้าวผัดปูราคาหลักสิบที่ยืนหนึ่งเปิดมานานกว่าสิบห้าปีครับคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยมียอดขายแค่เฉพาะข้าวผัดปูหกพันกล่องต่อวันเชียวนะ
คิดเล่นเนี่ยก็เดือนละหนึ่งแสนแปดหมื่นกล่อง
ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่า
แม่พิมพรคนนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไร
เดี๋ยวเราตามเฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่าร้านนี้นะครับมีสตอรี่เรื่องราวมากมายที่ต้องคุยกันนะครับ

ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ยน้องตองครับน้องตองไปไหน
น้องตอง น้องตองมาได้แล้วเอ้า มาแล้วสวัสดี

เรานัดกันร้านข้าวผัดปูเมืองทอง

เมืองทองธานีเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วทำไมไม่บอกเนี่ยวนกลับมาเนี่ย
ร้านนี้เขามีสาขาเรียกว่าทั่วกรุงเทพครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเกษตรนวมิน

อ่านี่ น้องตอง้ เชิญให้หมดนี่ เย โอ้

คุณนัทเจ้าของร้าน
มาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งข้าวผัดปูค่ะ

นาทีเดียวค่ะต้องต้องให้เสร็จ

ใช้ไฟแรง ถ้าเกิดเราใช้ไฟเบาผัดนานข้าวจะแข็งค่ะ

จากข้าวผัดปูแล้วมีเมนูที่เด็ดของร้านมีอะไรอีกไหม ก็จะมี

สะเต๊ะค่ะ คนคนละไม้คนละไม้ หมูสะเต๊ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ

ขออนุญาตชิม ชิมก่อน ขออนุญาตนะ ค่ะเชิญค่ะ
กินกันคำโตขนาดนี้นะครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าข้าวผัดปูเนี่ย
ถูกใจเฮียป้องและน้องใบตองอย่างแน่นอน

ไม่ถึงไหม้เขาเรียกกลิ่นกระทะ แล้วกลิ่นของหอมของข้าวเนี่ยมันแห้งๆแล้วรู้สึกว่า กลิ่นกระทะ
กินแล้วมันไม่ไม่เสียสุขภาพด้วยเพราะมันไม่ได้เยิ้มน้ำมัน
แล้วจริงจริงมันมันจะมีความหอมเนยนิดนึงอะ มันมีหอมเนยผสมกับความแบบคั่วกระทะอะค่ะ ครับ

ปูคุณพี่บอกว่าต้องไปเอาจากที่ไหนมานะครับ
สุราชค่ะ ค่ะสุราษฎร์จะส่งใหม่มาทุกวันเขาจะมาทางรถไฟนะคะ ที่สุราษฎร์เลย
นี่แค่เมนูแรกข้าวผัดปูนะยังแบบ อร่อยขนาดนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอะมาค่ะ ครับมีอะไร อีกไหม เด็กๆค่ะเด็กๆ ที่ร้านเนี่ย
ยังมีอีกหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงซุกกี้ผัดแห้งกุ้งอบวุ้นเส้น
ทางร้านเนี่ยจัดมาให้พิธีกรของเราชิมแบบเน้นกันไปเลยล่ะครับ
อันนี้คือกันเชียงปูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมเราต้องมีน้ำจิ้มสองแบบมันมันต่างกันยังไงคะ
ใช่ค่ะคือน้ำจิ้มอันนี้ก็จะเผ็ดเค็ม
อันนี้แบบเค็ม ค่ะใช่ค่ะ เปรี้ยวเค็ม ใช่ค่ะ
อันดับแรกความสดของปู ค่ะ สดมาก
เนื้อดีดเนื้อดีดเนื้อเด้งเนื้อดีดเนื้อเด้ง

จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาต้องทาน งั้น ต้องสั่ง

อืมนะเด็ดเด็ดเราจะไม่ค่อยเห็นประสบการณ์การกิน
สุกี้ที่ไหนรสชาติแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความแบบเหมือนเหมือนคั่วไก่ผสมสุกี้
ชอบกลิ่นของกระทะแล้วก็หอมหอมไหม้นิด ครับผม อ่านี่ถึงคิว แต่มันไม่มันไง อะต่อ
กุ้งอบวุ้นเส้น อั นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านเหมือนกัน

แล้วก็คือน้ำในของมันเนี่ยอร่อยมาก
น้ำซอสแปลว่าทุกสาขาจะรสชาติคงที่เหมือนกัน

แม่คะยอดขายข้าวผัดปูนี่ขายได้กี่กล่องได้ ครับ

ใช่แล้วล่ะครับอันนี้เนี่ยเป็นยอดของทั้งแปดสาขารวมกันนะครับ
ถ้าคิดเป็นเดือนก็หนึ่งแสนแปดหมื่นกล่องต่อเดือน
แต่ถ้าคิดเป็นปีแล้วก็ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นกล่องต่อปีเลยล่ะครับ
ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย
แม่ขายดิบขายดีขนาดนี้เนี่ย

ก่อนที่แม่พิมพรจะมาขายข้าวผัดปูเนี่ย
ทำอาชีพอะไรมาก่อนล่ะครับ
ตอนตอนสมัยสาวๆนะครับเป็นนักมวยมา

เป็นเล่นๆคือเป็นชกโชว์ไม่ใช่นะครับชกจริงจังเคยชก
ถึงญี่ปุ่นมาแล้ว ใช่ค่ะ มวยไทยค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แม่เป็นนักมวยแบบมวยอะไรคะมวยไทยมวยไทยเตะก้านคออย่างเงี้ยเลยเหรอ ครั้งเข้ามาในวงการมวยได้ยังไงครับแม่ จริงๆอยู่

ลองเตะกระสอบดูซิชอบไหมชอบมากค่ะชอบมาก

การเป็นนักมวยเนี่ยมันจะต้องมีฉายา
แม่นี่จะได้ฉายาว่าแรดดง

นะครับมวยเดินบู๊ไม่มีถอย ใช่ค่ะ
แล้วจุดพลิกที่ทำให้เราแบบจากอาชีพนักมวยมาขายอาหารอย่างข้าวผัดปูอย่างเงี้ยมันยังไง
ก็คือนักมวยค่ายเดียวกันเนี่ยเขาเป็นลูกชายคนคนจีน ก็ชอบกัน

ก็คือคนจีนเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องอยู่บ้านเลย แต่งเข้าบ้าน แต่งเข้าเลย

ไปเลยชีวิตนี้พลิกไปเลยก็โอเคค่ะ
ม่าเนี่ยเก่งอาหารภัตตาคารมาก ครับ
สิบปีก็จะได้ สูตรอาหารเยอะมากโดยเฉพาะข้าวผัดปู
พิมก็เลยซึมซับวิชาจากอาม่ามา

เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะครับแม่พิมพร
จากมือสวมนวมชกมวยเปลี่ยนเป็นใช้มือจับมีดควงตะหลิว
เป็นแม่บ้านแบบเต็มตัวต้องเข้าครัวทำอาหารกว่าสิบปี
สูตรอาหารจีนจากแม่สามีมาหลายต่อหลายเมนู
ว่าแต่แม่พิมพรทำไมถึงเลือกเมนูข้าวผัดปู
มาเป็นเมนูชูโรงของร้านได้ล่ะครับ
พอดีทางบ้านเนี่ยก็อยากจะทานข้าวผัดปูกัน
ก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยเพื่อนนะคะที่หุ้นกันอยู่ที่เมืองทอง
เขาทานปุ๊บเขาก็บอกว่า พี่ข้าวผัดของพี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ
ค่อนข้างจะแห้ง อร่อย
เราลองทำขายดูไหม พี่ทำได้ไหมบอกได้
เดี๋ยวเรามาร่วมหุ้นกันแล้วเราไปเปิดที่เมืองทอง
ก็เลยตั้งชื่อว่าข้าวผัดปูเมืองทอง

ก็ได้อะ นะฮะว่าข้าวผัดปูเนี่ยที
เดียวเนี่ย ทำยากแค่ไหนเดี๋ยวต้องขอลองหน่อยครับวันนี้ครับ ไปลุย เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยครับ
ไปดูสูตรลับที่ไม่ลับของแม่พิมพร
ในการผัดข้าวผัดปูหนึ่งนาทีกันได้เลยครับ
ขั้นแรกต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ค่ะขั้นแรกนะคะน้ำมันก่อนค่ะ
ขั้นที่สอง เนยค่ะ เนย

ข้าว น้ำตาลนะคะ เกลือ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ นี่คือ การปรุงข้าว ครับตอกไข่
ครับผม ไข่เลยค่ะ ตีไข่ให้แตก ตีไข่ให้แตกนะคะ
ไฟอย่าแรงนะคะไฟเบานิดนึงนะคะ อันนี้พริกไทย พริกไทย
ไข่นะคะ ไข่เริ่มค่อยๆแห้งนะคะ ครับ ไข่เริ่มแห้ง
ค่ะเทข้าวเลยค่ะตอนนี้เร่งไฟ

พี่ป้องดูไว้นะคะ
ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะใช้ความชำนาญอย่างสูง

อย่างนี้เราใช้ข้าวอะไรในการผัดคะ
จะมีข้าวหอมมะลิกับข้าวเสาให้ผสมกัน ผสมกัน
ต้องใช้สองอย่างผสมกัน ใช่เรียบร้อยค่ะ

สิบสอง วินาทีรวมตอกไข่
ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงด้วยล่ะครับ
เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมกับโรยปู
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ

พี่ป้องต้องจับตาดูนะคะ
เพราะว่าพี่ป้องต้องผัดออกมาให้หน้าตาแบบนี้
ภายในหนึ่งนาที แน่พร้อมไหม เดี๋ยวกดดันกันน่าดู

แล้วคุณพี่บอกว่ากระทะเนี่ยเราจะเช็ดทำความสะอาดนะฮะ
สะอาดก่อนนะคะ แต่ยังไม่ล้างเราจะล้างวันละครั้งเท่านั้นเพื่อ
มันจะไม่ติดกระทะถ้าล้างบ่อยมันจะติดกระทะนะคะ
ผมว่าเคล็ดลับความหอมของกระทะของข้าวเนี่ยก็มาจากส่วนนี้

ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันก่อนค่ะ ตอนแรกผิดแล้วไหม

จะไปเปลี่ยนสูตรเขาซะอย่างนั้นน่ะ
สู้เขานะครับเฮียป้อง

เดี๋ยวเราใส่พริกไทยเพิ่มเพิ่มความหอมนะฮะ เฮ้ย
ท่าดีอยู่นะคะ จริงค่ะ ใช่เหรอ

ได้แล้วค่ะ ข้าวนะแม่ปรุงข้าวให้เลย ได้แล้วนะฮะ

ข้าวอยู่กับที่

สองนาทีแล้วข้าวยังไม่เหลือ

ตามสูตรเนี่ยต้องใช้เวลาแค่หนึ่งนาที
แต่ผัดนานแบบนี้จะอร่อยเหมือนต้นฉบับไหมล่ะครับเนี่ย

เฮียป้องคะ

ตอนนี้คือสามนาที

สงสารคุณแม่

แม่ลีลาการผัดข้าวพอได้
แต่ยังไงก็ต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนะครับเฮียป้อง

ที่ทำให้ร้านโด่งดังขายดิบขายดีแบบนี้
แม่พิมพรบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับ

ที่ช่วยทำให้ร้านประสบความสำเร็จด้วยล่ะครับ
พระพิฆเนศนี่เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ
พ่อของเด็กเนี่ยค่ะเขาเขาไปศึกษามา
แต่ว่าตัวคุณแม่เองยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่
แต่ท่านบอกว่าปางนี้แหละที่จะต้องไว้ตามร้านอาหารค่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับพระเอกทันตะคณะ
คือเคล็ดลับที่แม่พิมพรเชื่อว่าบูชาแล้วจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่ง
ตามที่อธิษฐานนั่นเองล่ะครับ ก็คือเวลาบูชาเนี่ยก็ยกมือไหว้ท่านนะคะ

เราทำดูแลร้านให้ดีนะคะ
รสชาติต้องคงที่นะคะความสะอาดนะคะ
และบริการต้องดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด
เรื่องของกำลังใจก็เป็นเรื่องของส่วนหนึ่ง

รสชาติความสะอาดการบริการดูแลลูกค้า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

ปกติค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะถ้าบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงก็
เหลือ แปดสิบเก้า บาท ค่ะ ทุกสาขา ทุกสาขา ทุกสาขานะคะขอให้แจ้งไปนะคะว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง เหลือ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ
รีบมากันนะครับทั้งแปดสาขานะครับ
ครับและวันนี้นะครับทางรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ผมนะฮะน้องตองและทีมงานครับ

แม่พิมแล้วก็น้องนัทมากนะครับที่มาแนะนำเคล็ดลับดีนะฮะ

เห็นแล้วก็เอาเป็นแรงบันดาลใจ

ปลาสลิดปลาสลิดอย่างนี้ทุกวันเหรอ?
โอ้โหก็ต้องมาบ่อยเขาจะได้ตัวเร็วไงสองปี
เนี่ยกว่าจะได้กินเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะปลาสลิ

อันนี้เราให้เฉพาะคนที่ลดน้ำหนัก
เพราะข้าวจะล่วงไปเยอะนิดนึงแล้วก็